ไปดูเมนูอาหารที่อุทัยธานีกันหน่อย

โรงเรียนแห่งหนึ่งในอุทัยธานีส่งมาอวด
เขาบอกว่าถ้าคุณบริหารจัดการงบดีอาหารกลางวันเด็กก็จะหน้าตาแบบนี้แหละค่ะ

ขนมเป็นอัลลัวมีเฟรนด์ไฟล์ด้วยอะ
มีตกแต่งเอาทงไปติดให้มันดูแบบไฮโซ
นี่ถูกต้องตามหลักตามหลักโภชนาการและตามหลักอาหารด้วยนะ

มีห้าสีมีครบห้าหมู่
เขาบอกว่าเขาบอกว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนรัฐด้วยนะคะ
ให้น้องซึ่งมีภาคเอกชนช่วยเหลือด้านงบประมาณ

โอ้นี่ยำมาเนื้อสัตว์โอ้ย

เวลาที่ศึกษาธิการหรือแต่ละผอเขาจะมีการไปดูงานใช่ไหม

แล้วไปปรึกษาไปพูดคุยกับเขายกหูหาเขาก็ได้ค่ะว่า
คุณบริหารจัดการงบอาหารกลางวันอย่างไรหรือ
ก็ถ้าไม่ขออภัยนะถ้าไม่มีการโกงกินกันมันก็เนี่ย

แตงโมห้าชิ้นแต่เมื่อกี้สับปะรดชิ้นเดียวในกรุงเทพ
แล้วเด็กเนี่ยนะเห็นไหมนั่งพนมมือก่อนทานข้าว
ข้าวอาหารข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งคว่าง
อย่าคิดว่าเหลือแล้วเผื่อให้หมา
โรงเรียนที่คุณเล่าเนี่ยหมายังร้องค่ะไม่เหลือถึงหมา
ใจบอกอย่าเผื่อให้หมาปุ๊บชี้มาหา
น่ากินน่ากิน คุณแต่มันน่าทานมากจริงๆคือ ค่ะ
เราก็ต่อให้เขาไม่ใช่ลูกใช่หลานเราอะเนาะ

ถ้าเราได้กินข้าวกลางวันแบบนี้จะรู้สึกยังไง
ไปตรวจนะซุ่มดูอย่ายกขยงไปแบบ

ขออย่างเดียวตรวจแล้วขอให้เจอบ้าง